คุณผู้ชมครับนายกใหม่ป้ายแดงอย่างคุณเศรษฐาทวีสินก็ทำงานเลยครับ
วันนี้ก็มีการหอบฮิ้วว่าที่รัฐมนตรีใหม่ไปสองคน
ลงพื้นที่ไปพบกับชาวประมงที่สมุทรสงครามแบบนี้
เพราะว่าต้องการจะไปรับฟังแล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้กับชาวประมง
ธุรกิจนี้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทย
แต่ที่ผ่านมามันมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่ง
ทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นอุปสรรค
และไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ

จังหวัดสมุทรสงครามของนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบเศรษฐาทวีสิน
เพื่อพูดคุยปัญหาที่เหมือนเป็นหนามยอกอกชาวประมงมานาน
นับตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้า

หลังจากไปภูเก็ตไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวมาแล้ว
การกลับมาวันนี้เศรษฐามาในสถานะนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

สามารถแก้ปัญหาให้กับชาวประมงได้
และเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ

อาทิตย์ที่แล้วนี่เรื่องเร่งด่วนคือเรื่องท่องเที่ยว

เรื่องที่สามที่ผมลงมาดูเองเลยเนี่ยนะครับ

ผมเชื่อว่าท่านธรรมนัสพร้อม ที่จะช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้ว
นะครับผมเรียนไปแล้วว่าปีนึงเราเคยส่งออก

อันนี้เราก็ต้องไปแก้ไขกันนะครับ
เดินหน้าดีกว่าอย่าไปมองเรื่องปัญหาเก่าดีกว่า
เดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่าไปว่าใครเลยดีกว่า

เข้ามาควบคุมกองเรือประมงไทย
ส่งผลต่อการส่งออกอาหารทะเลกว่าปีละ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท

ทำให้ประเทศเสียหายหลายล้านล้านบาท
และหากรัฐบาลต้องการหาเงินเข้าประเทศเพื่อกู้เศรษฐกิจ
นอกจากจะต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวแล้ว
ธุรกิจประมงถือเป็นแหล่งรายได้มหาศาลอันดับต้นเช่นกัน
การหอบทีมร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าว่าทีมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนายไผลลิกว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มาด้วย
แน่นอนว่าต้องการให้มาดูงานและรีบดำเนินการทันที
เพราะหากต้องการเงินมาหมุนเศรษฐกิจก็ต้องสะดอกกุญแจที่ถูกล็อกออกมาเสียก่อน
ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางเข้าถึงแหล่งคุมทรัพย์เพื่อเอามากระตุ้นเศรษฐกิจได้เลย
การเป็นนักธุรกิจอย่างเศรษฐาก็ไม่ต่างจากทักษิณคือรู้ว่าเงินมีอยู่ในอากาศมากมาย
ขึ้นอยู่กับว่าจะหยิบฉวยมาได้อย่างไรผู้นำที่มาจากอาชีพอื่นอาจจะมองไม่เห็น
หรือคิดไม่ออกว่าจะหาเงินได้อย่างไรแต่ไม่ใช่กับคนที่เป็นนักธุรกิจ
รัฐบาลใหม่ต้องเข้ามารับงานในภาวะกระเป๋าฉีกมีงบประมาณเหลือให้จับจ่ายใช้สอยไม่มาก
การเร่งหาเงินมาจุนเจือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง
ที่สำคัญการเป็นรัฐบาลข้ามคั่วยังต้องเร่งทำผลงานให้เข้าตาและโดนใจ
โดยเฉพาะพักเพื่อไทยที่ทำงานแบบสโลไลฟ์ไม่ได้เด็ดขาด
เพราะมีนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทรออยู่ที่ฝ่าวประกาศให้กับประชาชนรอรับไปแล้ว
ซึ่งนโยบายนี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาลกว่า ห้าแสนล้านบาท
หากทำไม่ได้หรือทำช้าไม่ทันใจประชาชนจะยิ่งทำให้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยดิ่งเหวหนัก
จนยากที่จะกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ ข่าวไทยรัฐทีวี